ตำรวจโทมนูเมฆหมอกรองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

พูดถึงผลงานในการแข่งขันกีฬาตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงโลกครั้งที่ สิบแปด
ที่เฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
ก็ถือเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นในทวิปเอเชีย
เพราะปกติจะแข่งในยุโรปทุกสองปีนะครับ
โดยที่ต้นกำเนิดนะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา
เป้าหมายของการแข่งขันรายการนี้นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้
ราชการตำรวจแสดงศักยภาพด้านกีฬาอย่างเต็มที่
จุดประสงค์ก็คือการใช้กีฬาเป็นสื่อกลางด้านความสัมพันธ์

ส่วนผลงานตั้งเป้าไว้ที่หกเหรียญทอง
ล่าสุดคว้ามาได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองจาก สิบ ชนิดกีฬา
ก็ถือเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับ
ส่วนคืนนี้นะครับอย่าลืมติดตามศึกวันแชมเป็นชิป
ร่วมเชียร์คู่เอกครับเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่

โจนัทธวุฒิพบกับจอร์จิโอเปโตรเซียน
ลงสู้ในรอบรองของวันคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปี
เจอกับอาช่าโรก้าจากอินเดีย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที